เรื่องหนึ่งก็เป็นภาพคลิปอุบัติเหตุเหมือนกัน

บรรทุกถุงปูนซีเมนอยู่ในด้านหลัง
จะไปส่งโรงปูนที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เขาพยายามเร่งเครื่องเพื่อจะไปให้ทันไฟเขียวไง
แต่ทีนี้ด้วยความที่เลี้ยวโค้งเร็ว
ถุงปูนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ

แล้วมันดีมากที่ไม่มีเด็กขายพวงมาลัยอยู่ตรงนั้น
หรือมันไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับไปด้านข้างตรงนั้นด้วย
เพราะดีไม่อย่างนั้นอาจจะมีผู้ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ก็เป็นได้นะ

แล้วถุงนึงมันหนักตั้งกี่กิโลอะคะเกือบจะถูกรถกระบะที่ตามมาเหมือนกัน
แต่ยังโชคดีไม่โดนใครนะคะอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกปูนมาเต็มคันขนาดนี้เนี่ย
แต่เร่งเครื่องให้ทันสัญญาณไฟเขียว พอตีโค้งเพื่อเลี้ยวขวา
ปูนซีเมนที่อยู่ท้ายรถก็เลยหล่นลงมาฝุ่นฟุ้งกระจายเลยค่ะ
ยังดีที่มันไม่โดนใครนะคะก็เลยไม่มีผู้บาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาบริเวณหอนาฬิกาอูทองอำเภออูทอง
สุพรรณบุรีหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ต้องเข้ามาตรวจสอบแล้วค่ะ
ก็พบว่ามีถุงปูนซีเมนอยู่ประมาณสองร้อยถุงที่ตกลงมา
ขวางถนนหนึ่งช่องจราจรเลยนะคะซึ่งทางกู้ภัยจากนารายอู่ทอง
และเจ้าหน้าที่แขวงการทางอูทองก็ต้องนำรถแท็กเตอร์ตักปูนออกจากถนน
ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง จึงจะสามารถเปิดการจราจรในช่องนี้ได้ตามปกติ
คือปูนพอมันหล่นลงมาถุงมันแตกปูนก็กระจายเหมือนกันนะคะ
เจ้าของโรงปูนในจังหวัดสุพรรณบุรีก็บอกว่า
ทางพนักงานขับรถขนปูนซีเมนมาจากสระบุรี
กำลังจะไปส่งที่โรงปูนที่สุพรรณบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุไฟสัญญาณจราจรมันกำลังจะขึ้นเป็นสีเหลือง
แทนที่จะรีบชะลอรีบเหยียบคันเร่งเลย
พอเข้าโค้งด้วยความเร็วแบบนี้รถมันปัด
กระสอบปูนที่อยู่ท้ายรถพ่วงก็เลยหล่นลงมา
หลังจากนี้เขาบอกเดี๋ยวต้องอบรมพนักงานขับรถเพิ่มเติมแล้ว
แล้วก็ต้องกำชับให้ระมัดระวังเพิ่มด้วยเนี่ยแหละ
มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นต้องมานั่งเก็บกวาดอีกนะคะ